ที่สพวัฒนานครจังหวัดสะแก้วนะครับ
ไปดูนะครับช่วงที่ตำรวจนำตัวผอตู้ออกมานะครับ
พอตู้หรือว่านายจุมพลสุภาพงศ์นะครับอายุห้าสิบหกปีนะครับ
ตกเป็นผู้ต้องหาคดีฆาตกรรมนางสาวมะยุรียอดพนาวหรือว่าน้องหลิว

เมื่อแปดปีก่อนน้องหลิวอายุสิบเก้าปีเคยคบหากับพอตู้
แล้วหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยก่อนพบเป็นศพถูกทิ้งไว้กลาง

คือพอตู้วันนี้ตำรวจคุมตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสะแก้วนะ
โดยจะคัดค้านการประกันตัวนะครับนักข่าวก็พยายามถามแต่ว่า
พอตุ๊ไม่ตอบอะไรนะครับแล้วก็ถูกนำตัวขึ้นรถไป สิบเวรหน้า
ห้องคุมขังของสพวัฒนานครบอกว่าหลังจากเมื่อวานนี้สอบ
ปากคำผอตุ๊นะฮะก็นำตัวเข้าห้องคุมขังผอตู้ก็มีอาการ
เพลียจากการเดินทางและการให้ปากคำตำรวจนะครับก็มีโรค
ประจำตัวด้วยนะครับก็เลยต้องเอายาดมเข้าไปให้ด้วยกลัว
จะวูบนะครับพอตู้ก็นอนหลับยาวจนถึงเจ็ดโมงเช้าตื่น
มาก็ล้างหน้าล้างตาประมาณแปดโมงเช้านะฮะ ได้นอนไหม ฮะ หัวหลับเลยอะ หลับเลยหลังจากเข้าไปแป๊บหนึ่งไม่ถึงครึ่งชั่วโมงมั้ง น่าจะเพลียเยอะ หลับเลยโกนยาวเลย อืมทำไม อ๋อ อ๋อเหรอมาตื่นอีกช่วงหนึ่งกี่โมงตอนนั้น จะไม่ตื่นเลยนะ จะ

กำกับการสพวัฒนานครก็บอกว่าหลังสอบปากคำผอตู้เมื่อคืนนะคะ
ก็ให้สิบเวรติดตามอาการและเฝ้าดูผ่านกล้องวงจรปิดนะคะ
เพราะว่าผู้ต้องหามีอาการวูบตอนที่อยู่ในห้องคุมขัง
ทุกอย่างก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะผอ.ตุ๊ก็นอนหลับปกติ
จนถึงตอนนี้เนี่ยเบื้องต้นก็สามข้อหานะคะ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาปิดบังอำพรางซ่อนเร้นศพ
พาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
แต่ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อหาอะไรเพิ่มเติม
ค้างการประกันตัวค่ะเพราะว่าคดีนี้คดีอุกชกันอัตราโทษสูงนะคะ
ก็ทางครอบครัวของพอตู้เตรียมหลักทรัพย์เอกสารสำคัญที่จะยื่นขอประกันตัว
แต่ก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของศาล
ชุดสืบสวนก็จะหาวัตถุพยานพยานบุคคล
ที่จะเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างผอ.ตุ๊กับน้องหลิวให้ได้มากที่สุด
ถึงแม้จะผ่านเวลาไปนานแปดปีกว่าเนี่ยนะคะ
แต่เจ้าหน้าที่มีหลักฐานจนออกหมายจับได้อะค่ะ
คุณผู้ชมคะคดีนี้เจ้าหน้าที่มีระยะเวลาขออำนาจศาลฝากขังเจ็ดฝากนะคะ
ครั้งละสิบสองวัน ก็จะทันเวลาค่ะที่จะส่งฟ้องนะคะเจ้าหน้าที่บอกแบบนี้
นายสมศักดิ์และนางศรีสุรีวันยอดพเนาพ่อกับแม่ของน้องหลิวอะค่ะ
ก็บอกกับทีมข่าวว่าแม้พอตุ๊จะปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
แต่ก็ดีใจที่ตำรวจจับตัวได้หลังจากนี้ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจ
กับแม่เชื่อเรื่องของกฎแห่งกรรมอยู่แล้วค่ะ

คือแล้วแต่แล้วแต่เจ้าหน้าที่เขา
คือเราเพราะอะไรที่เราเราถึงปล่อยให้เป็นหน้าที่เขาแม่
ก็มอบหมายให้เขาแล้วไงแม่ก็ต้อง แค่นั้นแม่ไม่ขอสัมภาษณ์วันนี้

ใช่แล้วแต่เวรแต่กรรมเขาเขา ใครก่อคนนั้นเขารับกรรมไปใครทำคนนั้นรับ
ครอบครัวของน้องหลิวก็หวังว่าจะได้ชิ้นส่วนกระดูกที่เหลือมาประกอบพิธีทางศาสนานะคะ
แต่ถ้าไม่มีก็จะนำกระดูกที่ได้มาจากตำรวจนะคะไปประกอบพิธีทางศาสนาแทน
ทางครอบครัวก็บอกว่าขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนขอบคุณตำรวจขอบคุณมูลนิธิกระจกเงานะคะ
ถึงแม้ว่าผ่านมานานแต่ก็สามารถจับตัวคนร้ายได้
คุณแม่ของน้องหลิวก็พูดไว้น่าเศร้านะคุณแม่บอกว่ารอลูกสาวมาแปดปี
สุดท้ายได้กระดูกมาหยิบมือเดียว แต่อย่างน้อยก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในช่วงเวลานี้ นะคะ ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ